พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบกนั้น
เดินทางไปตรวจหน่วยรบพิเศษมาเมื่อวานนี้นะคะ
แล้วก็ยังมอบโอวาทให้กับนักรบพิเศษทุกนาย
ฝากสิ่งที่สำคัญให้ทหารรบพิเศษไปคิดแล้วก็นำไปปฏิบัติต่อด้วย
โดยโดยยืนอยู่บนพื้นฐานของความแข็งแรงร่างกาย
สุดท้ายก็คือความภาคภูมิใจในความเป็นทหารรบพิเศษของเรา

เป็นยอดของคนนะผมอยากอยากฝากคำนี้
ให้อยู่ในจิตใจของพวกเราทุกคนจะทำอย่างไรก็ตาม
ที่ทำให้เราได้รับการยอมรับว่าเราเป็นยอดสุดยอดของทหาร
เพียงประโยคสั้นไม่กี่คำที่พลเอก
เฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก
กล่าวกับเพื่อนทหารรบพิเศษในระหว่างการให้โอวาท
ก็ทำให้รู้ว่าตั้งความหวังไว้อย่างไร
กับเพื่อนนักรบพิเศษ ผมต้องการให้ทหารของเรานั้นทหารรบพิเศษนั้น มีคุณลักษณะที่เหมาะสมในความเป็น smart soldier อย่างไร หนึ่งก็คือต้องการให้พวกเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง หน่วยรบพิเศษจะต้องเป็น

คือสิ่งสำคัญที่ผู้บัญชาการทหารบกต้องการ
และที่สำคัญสิ่งที่ต้องการเห็นนักรบพิเศษ
ของกองทัพบกไทยเป็นนั่นก็คือ
ในบทบาทของความเป็นนักรบพิเศษนั้นต้องมีความกล้าหาญ
มีระเบียบวินัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเปรี้ย
ในบทบาทหน้าที่ของความเป็นทหารต้องยึดมั่นในคำสั่ง
ฉะนั้นการตรวจเยี่ยมกำลังพลที่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
นอกจากจะเดินทางเยือนถิ่นกำเนิดแล้ว คล้ายกับว่า
ต้องการส่งสัญญาณให้เหล่าเพื่อนนักรบพิเศษ
เป็นทหารรบพิเศษที่ต้องเป๊ะเปรี้ยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ให้สมกับที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นยอดคน
หรือนี่อาจจะเป็นการปลุกจิตวิญญาณของนักรบพิเศษให้กับเหล่าหมวกแดงขึ้นมาอีกครั้ง
บรรยากาศต้อนรับผู้นำกลับถิ่นจึงดูอบอุ่นและเป็นกันเอง
ง่ายๆสไตล์นักรบพิเศษไร้พิธีรีตองอะไรมากมายนัก
เพราะตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีของการเป็นหัวหน้าเจี๊ยบของนักรบหมวกแดง
ไม่มีคนไหนที่หัวหน้าเจี๊ยบจะไม่รู้จักลูกน้องโดยเฉพาะลูกน้องที่เตะฟุตบอลด้วยกันในตอนเย็นๆ นั่นนี่คือนักยกน้ำหนักเหรียญทอง เก่า ใช่ไหม ค่ะ โอ้ ผบจำลูกน้องได้ทุกคนเลยนะคะเนี่ย จำได้ได้บ้าง
ได้ไม่ไม่หมดหรอกบางทีก็ไม่ได้ครบทุกหน่วย ก็ สามสิบกว่าปีเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ได้อยู่ครบทุกหน่วยพวกนี้พวกที่จำแม่นๆคือพวกเล่นบอลด้วยกันมา โดยเฉพาะเวลาเล่นแล้วเตะลวกขาเราเราจำแม่นมาก พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นค่ะ อ๋อคนนี้ก็เล่นด้วย คนนี้
ส่วนใหญ่ก็จะเล่นกีฬาด้วยกันหมดมันก็จะมีความความผูกพันความอะไรต่าง
แล้วก็ทำงานร่วมกันอยู่กันนาน สามสิบปีกลับมาบ้านก็อบอุ่นอบอุ่นจนร้อน อบอุ่น
น้องๆเขาอบอุ่นจนร้อนเลยเนี่ย เอาไปขอบคุณมากขอบคุณมาก
ในความเรียบง่ายของบิ๊กเจี๊ยบที่ชอบทำงานและอยู่แบบเงียบๆลับๆ
หรือทำงานแบบปิดทองหลังพระตามแบบฉบับทหารรบพิเศษ
จึงไม่แปลกที่จะหวังเห็นเพื่อนรบพิเศษเป็นอย่างที่ตั้งใจไว้
และเป็นยอดมนุษย์ เป็นสุดยอดทหารแบบ Top Man and Smart Soldier
อารยาโพจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน